ความร้อนแรงของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ร้อนแรงและฮอตกว่าน้ำเดือดๆในหม้อก็แม่ค้านี่แหละครับ อุ้ย
เออ จ้ะ โอ้โห โอ้แม่จ๋า อยากกินก๋วยเตี๋ยว

เตี๋ยวไก่ตุ๋นกับเนื้อเปื่อย แล้วแม่ค้าโอ้โหอย่างแซ่บ สวยด้วยชื่ออะไร จ้า โอ้โห
คุณอารีนินตะโกหรือคุณรถ คุณรสอายุสามสิบเอ็ดปีฮะ อ๋อ
บอกนะว่าร้านเนี่ยมีที่มาที่ไปนะ คุยกับนักข่าวเราก็ใจคอไม่ค่อยจะดี ยังไง
มือสั่น กลัวกลัวลูกค้าจะรอนานเดี๋ยวต้องปล่อยให้แม่ค้าไปลวกก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
เออแต่เธอเล่าให้ฟังว่าก๋วยเตี๋ยวพันปีมันมีที่มาที่ไปนะ ยังไง
คือแม่แท้ของเธอน่ะชื่อปีส่วนแม่บุญธรรมชื่อพันธุ์
เคารพทั้งแม่แท้และแม่บุญธรรมเลยรวมกันเป็นก๋วยเตี๋ยวพันปี
ดีนะ แล้วเธอบอกว่าตอนนี้ที่ดังเนี่ยนะก็เพราะอะไร
เพราะ ตอนแรกก็ตั้งใจใส่ชุดแบบนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเล่นถ่ายรูปโพสต์ลงในโซเชียล
ไม่คิดว่ามันจะโอ้โหไปเตะตาเตะใจให้หลายคนดูพี่ท่านนี้
โอ้โหซูเตี๋ยวซูเตี๋ยวเพลินเลย

กลับกินเสร็จแล้วซื้อไปฝากเมีย เสร็จแล้วก็ซื้อกลับไปฝากเมีย
ฝากภรรยาฝากคนที่รักอยากตามไปกินไปกันได้
ย้ำสถานที่อีกทีอยู่ที่ตำบลเพชรชมพูอำเภอโกสัมภีนคร
จังหวัดกำแพงเพชรไปกันให้ถูกไปกันให้ดี
เออนะนะคุณจำที่อยู่ได้ยัง
จำได้บ้าง มีโอกาสก็ลองไปกำแพงเพชร อืม ค่ะ

ดูก๋วยเตี๋ยวก็น่าอร่อยนะคะ ไปเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่ เอาเส้นอะไร